คุณผู้ชมคะอีกสี่นาทีจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ
เรามาตามความคืบหน้าด้านหลังกันหน่อยค่ะ
นี่ห้าชีวิตน้าหลานที่หายปริศนา
แล้วแบงค์ที่เป็นแฟนของหนึ่งในห้าเนี่ย
เอี่ยวขบวนการนี้ด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเราจะมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
เพราะว่าที่แรกเราบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนเมษา
พฤษภามิถุนาสองเดือนแล้วนะ
แล้วห้าชีวิตจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนางอุสาปานรอดอายุสี่สิบสามปี
หายตัวไปพร้อมกับลูกแล้วก็หลานตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษาค่ะ

ญาติก็คือคุณน้ำฝนเห็นว่านั่งรถตู้ออกไปจากบ้านที่นครศรีธรรมราชไปกับนายแบงค์
ในแบงค์เนี่ยหรือว่านายลมกรดแสงสว่าง
เป็นแฟนของน้องบีม

ทีนี้ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวคนขับรถตู้

เมื่อสองอาทิตย์ก่อนแล้วก็แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากมารดาหรือว่าผู้ดูแลไปจับนายนพดลคนนี้ได้ที่จังหวัดพยาวค่ะ
เพราะว่านายนพดลเนี่ยเขาอ้างนะบอกว่าในแบงค์อะ
ส่งในแบงค์แล้วก็ทั้ง ห้า คนเนี่ยขึ้นรถ ฟอร์จูเนอร์ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ตัวเมืองพะเยา

หลังจากนั้นแบงค์ก็ได้ขับฟอร์จูเนอร์
เข้ามากรุงเทพแล้วก็ไปเที่ยวพัทยา
เพราะเขาบอกว่าผมได้รับจ้างมาให้ขับรถตู้แค่นั้นแหละ
แล้วหลังจากถึงพยาวผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ทีนี้ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยกำลังตามตัวอยู่นะคะ
ในแบงค์กับนางสาวปลา

ปลาจำได้ไหมที่เมื่อวานเราบอกว่าปลาเนี่ยคือเป็นเหมือนนกต่อ
ที่ทำให้บีมได้รู้จักกับแบงค์ อืม
แล้วข้อมูลล่าสุดคือปลาเนี่ยเป็นแฟนของนพดลคนขับรถตู้นะ
เอ้างั้นก็เป็นกระบวนการนะสิ
ทีนี้อยู่ระหว่างการตามตัวแบงค์กับปลามาสอบสวนค่ะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกต่อศักดิ์สารีรัตน์ผู้กำกับที่สภท่าศาลาบอกว่า

เขาบอกว่าในแบงค์แล้วก็น้าหลานอีกห้าคนเนี่ยยังใช้ชีวิตร่วมกัน
แล้วก็เจอข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวหลายครั้งค่ะ
เมษาวันนั้นแบงค์กับทั้งห้าคนไปเข้าพักรีสอร์ทที่ท่าสารา
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ หรอมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ ครับ

บางวันเนี่ยมีการเดินทางออกไปพัทยาเพื่อท่องเที่ยว

ส่วนกระบะของนางอุสาที่บอกว่าแบงค์ขับอะ
แบงค์ไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นรถตู้ด้วยแล้วก็ขับไปเนี่ยคันนี้ค่ะ

ให้การกับตำรวจบอกว่าผมกับแบงค์รู้จักกันมาก่อน
เพราะว่าปลาน่ะปลาที่รู้จักกับนายแบงค์เนี่ยนะเป็นคนแนะนำให้แบงค์มาจีบบีม
อันนี้คือตามข้อมูลที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้
แล้วนพดลก็บอกว่าก็ปลานั่นน่ะคือแฟนของผม
วันที่ทั้งหมดพากันขึ้นรถก็เลยไม่มี
กลายเป็นว่าไม่มีคนแปลกหน้าเพราะว่ารู้จักกันหมดใช่
ทีนี้ในแบงค์แล้วก็ทางฝั่งนายนพดลคนขับรถ
แล้วก็ปลาที่เป็นแฟนนพดล
คือพอรู้จักกันหมดแล้ว แล้วอย่างนี้ปมในการก่อเหตุมันคืออะไรอะ
พดลเขาก็ค่อยเล่าให้ตำรวจฟังนะ
เขาบอกว่าพอขับไปถึงพยาวเนี่ยจะไปงานศพแม่ของเขา
แบงค์แล้วก็น้าหลานขอตามไปด้วย
ก็เลยพาทั้งหมดไปเที่ยวเชียงใหม่
แล้วแบงค์ก็ทะเลาะกับนพดลคนขับรถตู้
เอาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะ เรื่องค่าเช่ารถ ครับ
เรื่องเงินที่แบงค์ยืมมาจากญาติของนพดลแล้วไม่ยอมคืน
นพดลด้วยความทะเลาะกันไงนพดลก็เลยเหมือนกับแยกตัวออกมา
ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยอะไรกันกับนายแบงค์อีก
นพดลบอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าตอนนี้
ทั้งห้าคนนี้ไปอยู่ที่ไหนหรือชะตากรรมเขาเป็นยังไง
แต่เรื่องหนึ่งนะที่เราก็อยากถามนพดลเหมือนกัน
เพราะว่าตอนแรกคุณน้ำฝนบอกว่า ทั้งห้าคนอยู่บนรถ
สีหน้าหวาดกลัวไม่มีใครลงมาจากรถ
แล้วมารู้ตอนหลังว่าเพราะว่าโดนนพดลเอาปืนจี้
นพดลวันนั้นนพดลเอาปืนจี้คนในรถจริงไหม
ก็ได้มีแล้วดีกว่าปืนจี้ปืนนะครับแบบนี้ก็ผมผมปืนผม แล้วเขาก็ยังล้มรถอยู่นะ
ไปหาขนาด ครับ ลงแล้วอย่างคนมาได้กี้อย่างอย่างผมจะปูใช่ไหม ผมบอกหูเรื่อง

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเอาจริงนะตำรวจก็เชื่อว่าทั้งห้าคนยังมีชีวิตอยู่
แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะว่าจะเต็มใจไปกับในแบงค์ไหม
เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ตำรวจขอหมายจับในแบงค์ในนพดลแล้วก็ปลา
ปลาเนี่ยชื่ออีกชื่อนึงคือนางสาวบังออนนะก็โดนเรื่องข้อหานี้
ทีนี้ตอนแรกแจ้งข้อหากับนพดลคนขับรถตู้คนเดียว
แต่ว่าตอนนี้คือก็แจ้งข้อหากับนายลมกรดหรือว่าในแบงค์แล้วก็ปลาเนี่ยเพิ่มเติมแล้วด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมตอนแรกที่เราบอกไปไงว่าพี่เบิร์ตถามไปตั้งแต่ท้ายเบรก
รอดไหมรอดไหม มันมีเบาะแสนะมันมีเบาะแสแล้วก็มีข้อมูลว่า อืม
ตอนนี้ทั้งห้าคนรอดชีวิตค่ะ แล้วแล้วมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดเนี้ยเพิ่งได้ภาพมาเมื่อวานตอนบ่าย อันนี้น้องพรพิพัฒน์ที่เห็นน่ะ
ตัวหลานนะดิ ใช่คือหลานแล้วภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละ
เหมือนกับน้องนะตอนนี้คงจะรู้ข่าวแล้วแหละว่าเพราะว่าเมื่อวานอะ
สื่อแทบทุกช่องเลยนะ เล่นข่าวนี้ แล้วเมื่อวานตอนบ่ายเหมือนกับน้องจะรู้แล้วครับ อืม
ได้แค่หลักฐานตรงนี้มาค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามเรื่องนี้ต่อด้วยนะ
เมื่อสักครู่ที่พี่น้ำแข็งเล่าเรื่องนายนพดลกับแบงค์เนี่ยมีปัญหากันใช่ไหม ค่ะ
เพราะว่าแบงค์ไปยืมเงินญาติของนพดล แล้วก็ไม่คืนก็เลยมีปัญหาครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแบงค์เนี่ย พฤติกรรมนี่แล้วก็วีรกรรมที่เขาเคยทำ เยอะนะ ค่ะ
มีคนหนึ่งเคยมีปัญหากับแบงค์เหมือนกันชื่อว่าเอ็มครับ
เอ็มคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่โดนหลอกครับและนักข่าวได้คุยกับเอ็มด้วย
เอ็มเล่าให้ฟัง ห้าปีที่แล้วเนี่ยเอ็มมีโอกาสได้รู้จักกับแบงค์
ตอนนั้นเนี่ยเอ็มมีปัญหาส่วนตัวเรื่องครอบครัว
แบงค์เป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตอนนั้นไม่ได้เรียกร้องเงินอะไรด้วยนะ
เอ็มก็เลยเข้าใจว่าอ๋อน่าจะแบงค์น่าจะเข้ามาตีสนิทแหละ
ทีนี้ก็สนิทกันจริงด้วยเข้ามาแบบเป็นมิตร
สักพักหนึ่งเอาล่ะไลน์เริ่มออกครับ
แบงค์มาบอกกับเอ็มว่าเฮ้ยเอ็มเรามีปัญหาเรื่องเงินอะ ขอยืมเงินหน่อย อืม
เอ็มก็เห็นว่าอ๋อแบงค์เคยช่วยเหลือเขาเรื่องครอบครัว
เอ็มก็เลยตัดสินใจอะแบงค์งั้นเดี๋ยวเราช่วย
บาทบ้างสองหมื่นห้าบ้างยืมหลายครั้งเลย
ยอดรวมทั้งสิ้นที่แบงค์ยืมเอ็มไปไปจบที่กว่าแสนบาท
นอกจากนี้ครับมีการมาขอซื้อรถต่อจากเอ็มด้วย
แล้วแบงค์อ้างว่าเดี๋ยวจะ ผ่อนกับไฟแนนซ์ให้

แต่สุดท้ายไม่ผ่อนต่อ ก็เลยต้องไปเอารถมาคืนครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้คุณเอ็มเขาเริ่มระแคะระคายพฤติกรรมของแบงค์แล้วว่า
ตอนแรกที่เข้ามาเป็นมิตรเนี่ยมันจะลงเอยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าวะเนี่ย

จนถึงวันที่แบงค์บอกกับเอ็มว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้นะ
แล้วก็เอาเช็คเงินสดมาให้แสนบาท
ปรากฏคุณเอ็มไปขึ้นเงินเป็นเช็คเด้งฮะ
ทำให้รู้เลยว่าแบงค์นี่มิจฉาชีพแน่ๆแล้ว
แล้วแบงค์เนี่ยเท่าที่ทราบมานะเวลามีปัญหาอะไร
แบงค์จะเสนอตัวเข้าไปช่วยเหลือก่อน
เช่นพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตมีปัญหาใช่ไหม แบงค์มา แบงค์มา อ่า
แล้วก็อ้างว่าเฮ้ยผมมีลูกพี่นะเป็นทหารยศใหญ่เลย
โดยแบงค์เขาจะเรียกว่าไอ้ทหารยศใหญ่จะเรียกว่าเสเนี่ย
เสคนนี้เคลียร์ได้หมดนะเบิร์ตนะครับ
แล้วพอผู้เสียหายหลงเชื่อเนี่ย จะเริ่มเรียกเอาเงินเป็นค่าดำเนินการครับ
แล้วแม้ว่าคุณเอ็มเขาจะโดนเชิดเงินไปแต่ก็มีหลายคนที่เป็นแบบคุณเอ็มนะ
คือไม่กล้าแจ้งความ กลัวไงกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยอืม
ก็เห็นแบงค์อ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตนี่รู้จักทหารนี่ไปฟังคุณเอ็มหน่อยครับ
พฤติกรรมก็คือประมาณว่าจะแอบอ้างว่ามีถ้ามีคนเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบว่าเขาเคลียร์ได้เขามีผู้ใหญ่ที่จะมาเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณได้อะไรอย่างนี้
มีคนมาช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอาจจะมีค่าดำเนินการอะไรบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติพี่เดือดร้อนนะ เนี่ยผมช่วยได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมมีเจ้านายอะไรอย่างนี้แอบอ้าง คนใหญ่คนโต
ลูกพี่เป็นทหารเคลียร์ได้หมดอะไรเนี่ยระดับเสอะไร
นี่ไงครับจากคำบอกเล่าของคุณเอ็มเลย
คุณเอ็มยังบอกอีกว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบงค์มันจะไปกล้าก่อเหตุซ้ำอีก
เพราะเห็นว่าหมายจับติดตัวก็เยอะด้วยนะแบงค์เนี่ย อืม ครับ